มีคำถามบอกว่าเล่นเกมแล้วช่วยลดน้ำหนักได้จริงหรือ
ผู้ชายคนนี้เขาก็เลยตอบกลับบอกว่า
นี่เป็นคำถามจากคนรอบข้างตั้งแต่เดือนแรกที่ผมเริ่มลดน้ำหนัก
จากเจ็ดเดือนที่ผมตั้งใจเล่นสองเกม
จนทำให้ผมสามารถลดน้ำหนักได้ถึง สามสิบ กิโล
อ๋อเกมเขาอย่างนี้ดิฉันก็เข้าใจว่ากดแบบกดเกมกดกดกดกดอย่างนี้
ต้องเป็นเกมที่เผาผลาญพลังงาน
นบริชาติละมูลมั่งได้แชร์เรื่องราวของการเล่นเกมของเขาเอง
ทำให้น้ำหนักลดลงไปได้สามสิบกิโล
หนุ่มคนนี้เล่นเกมที่ต้องเคลื่อนไหวร่างกาย

พร้อมกับควบคุมอาหารไม่ให้เกินปริมาณที่ร่างกายต้องการด้วยนะครับ
ซึ่งเขาก็ได้รีวิวไว้อย่างละเอียด
ตอบคำถามว่าทำไมเขาถึงลดได้ให้ดูตามคลิปแบบนี้
เขาบอกว่าเล่นเกมแล้วช่วยลดน้ำหนักได้จริงนะครับ

เวลารวม หนึ่งร้อยสามสิบ ชั่วโมง
เล่นวันละหนึ่งชั่วโมงนะอาทิตย์ละห้าถึงหกวัน

ใช้การคุมแคลโดยนำเกมมาช่วยเบิร์นแคลรายวัน

ขอตอบกันตรงเลยว่าช่วยลดได้จริงครับ

แบบนี้มันก็เหมือนเป็นการออกกำลังกายเนอะ
เขาบอกว่าเป็นเกมที่สร้างสรรค์สนุกแล้วก็สุขภาพดีกันด้วยคุณ

กางเกงเดิมที่เคยใส่เนี่ยโอ้โหมันหลวมโครกใส่ได้สองคนเลย

ค่ะฟิตเนสบ็อกซิ่ง
นี่ฉันนึกถึงเกมเต้นสมัยก่อนนะคุณสุดสกุล
ทันไหมที่แบบเต้นอันนี้ก็ได้ออกกำลังกายได้กายบริหารเหมือนกัน
ถามว่าทันไหมคือทันผมทันเล่นเกมนี้
แต่ว่าถามว่าเต้นแล้วเหยียบพื้นทันไหมไม่ทัน